ราวความเชื่อต่างนะครับพาเข้าวัดเข้าวากันหน่อยเผื่อจะได้
บุญได้โชคได้ลาบได้วาสนากันไป เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะผิดหวัง
ไปเข้าวัดตั้งแต่ต้นเลยไปตั้งแต่เนิ่น ทำบุญล่วงหน้ากันเลย
ความเชื่อพาเข้าวัดเข้าวานะครับ หลวงปู่เจือครับพระเกจิ
ชื่อดังจอมขมังเวศห้าแผ่นดินเลยนะครับ
ที่เมืองกำแพงเพชรเนี่ยมรณภาพลงแล้วนะครับ
ด้วยวัยหนึ่งร้อยสองปีทำไมต้องไปข่าวนี้
เพราะว่าข่าวนี้เนี่ยแต่ละเลขที่เกี่ยวกับพระองค์นี้เนี่ย
หลวงปู่เจือเนี่ยมันน่าสนใจหมดเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ศิษยานุสิตพากันไปรอรับศพหลวงปู่เจือสันตจิตโตเจ้าอาวาสวัด
น้องแผ่นดินตำบลสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ที่ละสังขารอย่างสงบที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร โดยโรคประจำตัว
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาที
มาถึงวัดก็เปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ลูกหามารดน้ำศพ
จากนั้นก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมสิบห้าวัน
แล้วก็เก็บร่างหลวงปู่ไว้รอสลายร่างในโอกาสต่อไปนะครับ
หลวงปู่เจือเนี่ยเกิดเมื่อวันที่สองเมษายนสองพัน
คุณผู้ชมฟังทันไหมไม่ต้องเล่าอีกทีหรอกเนาะน่าจะฟังทันแล้วนะ
ในสมัยราชการที่หกนู่นเป็นพระที่มีอายุเกินร้อยปีนะ
อย่างที่ผมบอกไปอายุยืนมากร้อยสองปีครับ
แล้วก็เป็นพระที่มีอายุเกินร้อยปีเพียงรูปเดียวของจังหวัดกำแพงเพชร
ท่านเนี่ยได้อุปสมบทในวัยหกสิบกว่าปี
บวชและจำภาษาที่วัดหนองแผ่นดินนานถึงสามสิบเก้าปี
สร้างวัตถุมงคลเอาไว้เนี่ยยี่สิบรุ่น
หลวงปู่อ่านหนังสือไม่ออกนะต้องบอกแบบนี้
แต่ท่านสามารถสวดมนต์ได้ท่องคาถาปลุกเสกได้
เหตุผลเพราะว่าคาถามันจะลอยมาให้จำเอง
ท่านว่าแบบนี้ชาวบ้านเขาก็เล่าแบบนี้ตรงกัน
ลูกศิษย์เนี่ยนิยมนำชาญหมากของท่านเนี่ย
บูชาเพราะเชื่อว่ามีพุทธคุณวิเศษ
และทันทีที่ข่าวหลวงปู่มรณภาพ
โอ้โหอะไรรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น

น้องใบตองเดาถูกวัตถุมงคลหลวงปู่
บูชาหมดเกลี้ยงทุกรุ่นครับ
ดูสาธุชนที่มาโอ้โหต่อคิวกันยาวเลย

คุณผู้ชมพาขึ้นเหนือไปแอวเจียงใหม่หน่อยจ้า
ไปที่วัดศรีดอนมูลตำบลชมพูอำเภอสารพีจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า

นี่เขาทำอะไรกันคุณเห็นไหม
พระครูสิริสินสังวรเตชปัญโย
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าครูน้อยค่ะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูลเกจิชื่อดังแห่งแผ่นดินล้านนา
ทำพิธีบรรจุพระโบราณ
และวัตถุมงคลลงกล่องพระหทัยหลวงพ่อเพชรสมปรารถนา
หน้าตักกว้างเก้าเมตรสูงสิบสองเมตร
เป็นพระประธานมหาวิหารหลวงวัดศรีดอนมูล
ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ
เมตรยาวหนึ่งร้อยเมตรค่ะคุณผู้ชม
โดยมีการนำพระพุทธรูปโบราณเช่นพระสิงห์กรุเชียงแสน
พระเครื่องสำคัญเช่นพระเครื่องเบนจภาคีที่ประเมินค่าไม่ได้
แล้วก็พระโบราณรวมแล้วหลายร้อยองค์ค่ะ
รวมทั้งแก้วแว้นเงินทองบรรจุใส่กล่องพระหาทัยหลวงพ่อเพชรสมปรารถนา
โดยหลวงพ่อเพชรจะสร้างแล้วเสร็จ
ให้ประชาชนสามารถกลับไหว้ได้คือ
วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้จ้ะ อ่าจากเหนือไปใต้เลยค่ะ
สงขลาวัดนาทวีที่อำเภอนาทวีตอนนี้ไม่ชื่อวัดนาทวีแล้วนะ
เปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อว่าวัดศรีรุ้ง ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดศรีรุ้ง
มีที่มาที่ไปนะคะวัดศรีรุ้งให้คุณผู้ชมไปดูค่ะ
เพราะว่าทั้งวัดเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีรุ้งหมดเลย โอ้เหรอ
ไหนอะ เหรอลักษณะแบบนี้ นี่ โอ้เป็นไงสีรุ้งไหม
ต้องเล่นด้วยภาพนะ สดชื่นนี่ดิฉันเคยไปนะวัดแห่งนี้
ไปมาแล้วใช่ไหม สดชื่นสดใสไหม ใช่ ไปตอนนั้นยังไม่สดชื่นแบบนี้ค่ะ
ปีที่แล้วอ๋อเด็กเปลี่ยนแล้วไงต้องไปใหม่ละ
พอเปลี่ยนทัศนียภาพวัดชื่อวัดก็ต้องเปลี่ยนเนี่ยนะคะ
เอาเจดีกำแพงโบสถถนนสีเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ
อกจากนี้มีหุ่นโคมไฟมาตั้งให้ถ่ายรูปเขาบอกว่ามีคนไปถ่ายรูปที่วัดแห่งนี้เยอะนะ
วันละสี่ร้อยถึงห้าร้อยคนเลยพระครูสุวัฒนาพรเจ้าอาวาสเล่าว่า
แนวคิดวัดศรีรุ้งมาจากนายเตียววุยฮวด
หรือว่าเท่าแก่จังนักธุรกิจชาวมาเลเซียเจ้าของโรงแรมอยู่ที่สะเดา
มาบวชเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองต้องการดึงคนให้เข้าวัดก็เลยเสนอหลวงพ่อหลวงพ่อ
ทาสีทั่ววัดสิให้มันสดใสสดใสหน่อย
เอาโคมไฟสีต่างรูปต่างมาติดด้วย
สร้างสวนนกยุงก็ดีนะหลวงพ่อนะแล้วก็ช่วยเสนอความคิด
แล้วลองทำเป็นร้านกาแฟดูสิ
ร้านกาแฟชิคอยู่ในวัด

ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เข้าวัดกันมากขึ้นนะคะ

ไปเข้าวัดกันต่อนะที่วัดเขากรวดนะคะ
เมืองจังหวัดราชบุรีนางสาววาสนาวิลัยเกษมอายุสามสิบ

ชาวจังหวัดนครปฐมมาแก้บนรูปจำลองไอ้ไข่วัดเจดี
ที่นี่เขามีรูปจำลองไอ้ไข่วัดเจดีอยู่สังเกตได้เนี่ย
วาสนาจริงแล้วล่ะ เออวาสนาดีจริง
คุณวาสนาเขาเล่าให้ฟังด้วยต้องตั้งใจฟัง
เขาบอกว่าก่อนวันออกสลากนี่เขามาที่นี่
มากราบไหว้มาขอพรจากไอ้ไข่
แล้วก็บนไว้ด้วยว่าถ้าหากเขาถูกรางวัลใหญ่นะ
เขาจะนำประทัดมาจุดถวายทั้งหมดหนึ่งหมื่นนัด
หนึ่งหมื่นนัด เออหนึ่งหมื่นนัดเลย
เมื่อผลสลากินแบ่งรัฐบาลออกมาวันที่สิบเจ็ดมกราคม
โอ้โห ถูกรางวัลจริง

กลับมาป๊าบก็รีบมาแก้บนเลยนะ
นำชุดทหารแล้วก็ประทัดมาแก้บนแบบนี้
ซึ่งตลอดทั้งวันที่วัดแห่งนี้ก็มีคนมาแก้บน
แล้วก็มากราบไหว้มาขอโชคขอลาบกันเยอะแยะ
จริงแล้วเนี่ยอันที่วัดที่วัดเขากรวดแห่งนี้นะคะ
เป็นรูปจำลองของไอ้ไข่นะแต่ว่าก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
ชาวบ้านเขาก็ไปกันที่นี่แหละถ้าเกิดว่าไม่มีโอกาสไปที่นครศรีธรรมราช

ไม่ได้มีที่นครศรีธรรมราชอย่างเดียวนะ

เขาจำลองกันไว้แต่ว่าถ้าใครบอกว่าดูข่าวเรื่องความเชื่อยังไม่จู่ใจ
ตามไปดูกันต่อในตลอดข่าวตอนแปดโมงสี่สิบนาทีนะคะ